ต่อกับครอบครัวนี้นะคะก็เป็นตรุษจีนที่สุขสรรค์จริงค่ะ
สำหรับครอบครัวที่ก่อนหน้านี้อาจจะมีข่าวดราม่าเยอะนะคะ

เพราะว่าคุณน้องภูผาเนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์นะคะในวันที่ออกงานกับมิ้น
ว่าจริงแล้วคุณเมย์กับคุณแจนกับพี่การเนี่ย
ตอนนั้นก็ตกตกใจมากนะคะแต่ว่าปรากฏตุดจีนควันหลงค่ะ
ก็ปรากฏภาพนะคะถ่ายรูปพร้อมครอบครัวกันครบเลยแล้วก็หลานนะคะ
ซึ่งก็เป็นภาพที่หลายคนรอคอยเนี่ยค่ะ
ครอบครัวเขาก็มีคุณสงการนะคะภูผาก็น้องผู้ชายใส่หมวกนะคะ
แล้วก็คุณเมย์คุณแจนซึ่งเป็นนะคะน้องสาวของคุณสงการอีกทีค่ะ
แล้วก็นี่ครอบครัวหลานสองคนก็น้องปีใหม่หลานจากคุณสงการ
แล้วก็น้องตัวเล็กน้องผู้หญิงเนี่ยค่ะก็หลานจากคุณเมย์นั่นเองค่ะ
ก็ถือว่าเป็นภาพครอบครัวแล้วก็เรียกได้ว่าสยบข่าวดราม่า
ที่เขาบอกว่าครอบครัวนี้เกาเหลาไม่ถูกกันนะคุณผู้ชม
คือต้องเข้าใจด้วยว่าบ้านเขาเนี่ยอย่าใช้คำว่าพื้นที่ต้องใช้คำว่าอาณาจักร
เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้เจอกันนะเพราะว่าบ้านมันก็มีหลายหลังอยู่ในพื้น
อาณาจักรเดียวกันนั่นเองนะคะ